มีเด็กหกขวบนะฮะนี่ก็จมน้ำเหมือนกันนะครับ
แล้วเขาก็ไปงมกันขึ้นมาได้ ค่ะ
มีหนูน้อยคนหนึ่งอายุสิบสองปีนะครับ

จนฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ครับ

คนนี้ช่วยน้องเด็กวัยหกขวบที่จมน้ำ
เป๊ะเลย แต่มีผู้ที่เขาเห็นคลิปเขาบอกว่า
ผู้ใหญ่ที่ไปช่วยแล้วไปแบกอย่างนี้อันนี้ผิดอันนี้ผิดนะ
แต่อาจจะด้วยความตกใจแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทาง
ที่จะช่วยเด็กอะเนอะ แต่เด็กวัยสิบสองปี
ก่อนที่เขาจะมาเขย่าตัวน้องต่อตรงนี้เนี่ย
น้องก็ปั๊มมาสี่นาทีแล้ว ปั๊มหัวใจก็โอ้โหต้องความจริงต้องสับเปลี่ยนกัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จริงนะครับนี่หนุ่มน้อยคนนี้ฮะ
สุดท้ายช่วยได้นะครับ เด็กชายวัยหกขวบเนี่ย
ฟื้นคืนสติขึ้นมานะฮะ ตอนที่เนี่ยแจ้งกู้ภัยกันมากู้ชีพ
มูลนิธิกู้ภัยร่มไซก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ที่นี่คือซอยราชอุทิศ เจ็ดสิบ
ในพื้นที่เขตมีนบุรีนะฮะ วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ
ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีคลองเล็กเล็กอยู่ นี่คลองแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็นี่ฮะน้องวัยสิบสองปีนะครับที่ช่วยเหลือเด็กที่จมน้ำ
คลองนี้กว้างสามเมตรลึกราวสองเมตรได้ น้องศิลาพัฒน์ศรีงามนะครับ
เด็กชายสุราพัฒน์ศรีงามวัยสิบสองปี เรียนอยู่ป หกโรงเรียนศาลาคูนะครับ
จากวิทยากรของหน่วยกู้ชีพมูลนิธิกู้ภัยร่มใส่
วันเกิดเหตุเนี่ยไปเล่นแถวบ้านเพื่อน
แล้วมีลุงคนหนึ่งตะโกนร้องขอความช่วยเหลือบอกมีเด็กจมน้ำ
พอวิ่งไปถึงเนี่ยเห็นเด็กเนี่ยเขาพาขึ้นมาได้แล้ว
หมดสติอยู่ทุกคนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ตื่นตระหนกกันหมด
แต่น้องศิลาพัฒน์บอกผมเพิ่งอบรมมา โดยเฉพาะเรื่องการปั๊มหัวใจด้วย
ฝึกมาเมื่อนี้เองต้นเดือนห้าตุลาคม เห็นกำลังตกอกตกใจกันอยู่
ผมเข้าไปเนี่ยปั๊มหัวใจน้องเลยปั๊มคนเดียวอยู่สี่ห้านาที
มีผู้ใหญ่มาจับกระแทกกระแทกอยู่แป๊บนึงนะฮะ สุดท้ายเนี่ย
น้องบอกน้องปั๊มจนแบบเด็กเนี่ยฟื้นคืนสติขึ้นมา
แล้วกู้ภัยก็มารับไปส่งโรงพยาบาล
อาการตอนนั้นไม่หายใจครับ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับ อืม
ผู้ใหญ่ตอนนั้นที่อยู่รอบเขาทำยังไงกันบ้าง?
ตอนนั้นผู้ใหญ่เขาตื่นตนกกันครับ
ก็เพราะว่าเพิ่งฝึกฝึก อบรมครับที่โรงเรียน อบรม
แล้วเราแล้วเราทำยังไงตอนนั้นพอเราเข้าถึงเราเราเราทำยังไงบ้าง
โอ้โหเก่งมากจริง
ต้องชื่นชมนะคะมีสติด้วย
ใช่ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องต้องดูเลยนะว่ามีอะไรต้องมีสติแล้วต้องเรียนรู้แล้วช่วยให้ถูกด้วยนะ
ย้อนกลับมาดูตัวเองเลยจริงนะพี่อุ๋ยว่าเออผู้ใหญ่อย่างเราบางทีเราตกใจ

ทำอะไรไม่ถูกแล้วมันขาดสติอะ

นี่เรื่องใกล้ตัวจริงนะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคุณแม่บอกว่าดีใจและภูมิใจมากนะฮะลูกชายเด็กชายสุรพัฒน์ศรีงามเนี่ยสามารถช่วยชีวิตไว้ได้หนึ่งชีวิตนะครับ
คุณแม่บอกนี่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วช่วยกันไม่ทันก็เสียใจเหมือนกันโชคดีมากที่ลูกชายไปช่วยน้องคนนี้จนรอดชีวิตได้
ผู้ปกครองของเด็กชายวัย๖ขวบนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายไปช้อนปลาริมคลองแล้วพลัดตกลงไปในคลองซึ่งเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปเล่นแถวนั้นเดี๋ยวจะตกน้ำมันอันตรายโชคดีมากชาวบ้านเนี่ยกระโดดลงไปช่วยแล้วก็เอาตัวขึ้นมาได้ทันแต่ก็สลบไปแล้วหมดสติไปแล้วแล้วก็โชคดีอีกที่น้องศิรพัฒน์อยู่แถวนั้นแล้วปั

ใช่เรื่องของการปั๊มหัวใจหรือเวลามีอะไรติดคอแล้วต้องช่วยอะไรแบบนี้เนาะ